มาดูเรื่องราวของนะครับ สองยักษ์ใหญ่ โอ้โฮค่ะ

เพราะว่าคนที่ตัวสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับสอง
มาชนหมัดประสานงานจะพัฒนากรุงเทพมหานครกับ
ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับ

ดูท่านชัชชาติเสื้อจะแตกกันดูกล้าม

ท่านก็นะครับให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางนะครับเอ่อ
แนวคิดกันเรื่องการบริหารงานกรุงเทพมหานคร
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้จักมานานแล้ว

และเคยแนะนำให้ท่านผู้ว่าชาติชาตินะครับ
ลงสมัครนะครับรับเลือกตั้งนู่น

แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีบรรยากาศแบบนี้
นะครับท่านเศรษฐาบอกคุณชัชชาติคือคนสำคัญ
ที่คิดถึงเป็นคนแรกที่อยากสนับสนุน
ย้ำว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครครับ
วันนี้ผมผมวันนั้นจริงๆแล้วก็ไม่คาดก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีอย่างบรรยากาศวันนี้ ที่เรามานั่งคุยกันอย่างพี่ๆน้องๆได้นะครับ หน้าที่รัฐบาล
ก็คือสนับสนุนท่านผู้ว่าชัชชาติให้แก้ไขปัญหา อย่างน้อยๆก็เอา quick win เข้ามาก่อนอะไรทำได้ทำก่อนนะครับ โดยที่อาจจะใช้งบประมาณน้อยหรือไม่จำเป็นต้องใช้ต้องใช้งบประมาณเลย
หนักไปเรื่องของการประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการที่ขึ้นตรงอยู่กับผมเองนะครับ ซึ่งให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยมา support ท่านผู้ว่าชัชชาติในเรื่องของการจราจร นะครับ หรือเรื่อง อาชญากรรม หรือเรื่องรถติด
ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับซึ่งสามารถบรรเทาลงไปได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมตอนแรกท่านผู้ว่าชัชชาติมาก็พูดเสียงอ่อยๆนะ
บอกปัญหามันคือการประสานงานระหว่างหน่วยงาน
เพราะกรทมมีอำนาจจำกัดหากมีความชัดเจนจากฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ
เชื่อว่าปัญหานะครับมันจะได้รับการแก้ไขเท่านั้นแหละท่านนายกบอก
พี่จะช่วยน้องเองพี่จะช่วยน้องขับเคลื่อน
กรุงเทพมหานครเองนี่แหละครับท่านชาติยิ้มแก้มจะแตกด้วย
ปัญหารถติดจะแก้ด้วยรถไฟฟ้าก็ต้องดูเรื่องรถเมย์ด้วย
ส่วนเรื่องท่องเที่ยวก็ได้รับเสียงสะท้อนจากทูตหลายประเทศถึงเรื่องความไม่ปลอดภัย
ก็เดี๋ยวจะประสานตำรวจท้องที่และตำรวจท่องเที่ยวให้มาช่วยกันดูแล
ส่วนเรื่องที่คนกรุงเทพมหานครบ่นกันเยอะเหลือเกินคือสายสื่อสาร
แต่ต้องร่วมมือกับกศธช การไฟฟ้านครหลวง
หากมีนโยบายชัดเจนจะช่วยกันผลักดันให้เร็วขึ้นฮะ
ที่จะจัดกลางเดือนธันวาคมเนี่ยนะงานเทศกาลฤดูหนาว
นะครับนี่แหละครับจะบอกจะจัดให้ใหญ่จะให้ปรากฏอยู่ในปฏิทินโลกเลยนะครับว่า
ต้องมาไทยทุกปีช่วงกลางเดือนธันวาคมและเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นครับ
และนี่ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เนี่ยนะคะ
เศรษฐาโชว์ vision เมื่อวานนี้งานที่ไทยรัฐกรุ๊ปจัดขึ้นเนี่ย
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วคุณเศรษฐาเนี่ยมาเยือนที่ไทยรัฐ รวมถึงก็ได้โชว์วิสัยทัศน์อืม
ได้พูดถึงประเด็นของเศรษฐกิจด้วยตอบคำถามเกี่ยวกับการเมืองด้วย
แล้วก็ได้เห็นการได้เห็นสไตล์การทำงานการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของท่านด้วยนะคะ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนทำงานเร็วตัดสินใจเร็ว
พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
ดังนั้นต้องมองอะไรให้กว้างขึ้นทำให้ต้องปรับตัวนิดหน่อย
อย่างที่พูดเร็วหรือว่าตัดสินใจเร็วอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ต้องไตร่ตรองให้มากขึ้น
นี่เอาจริงนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ถวายสัตว์ห้ากันยา
จนถึงวันนี้สองอาทิตย์เต็มแล้วนะเชื่อไหมสองอาทิตย์เต็ม
ที่ท่าน ทำหน้าที่ นายก สอง เดี๋ยวเดี๋ยว สองอาทิตย์เองเหรอ ไม่เห็นท่าน หยุดเลยนะ
เพราะว่าทำไมทำไมพี่ถามเองเหรอเพราะว่าเห็นท่านนายกไปนู่นมานู่น
ไม่หยุดเลย พี่แล้วงานที่ทำแบบเยอะๆไม่หยุด นึกว่าทำมาหลายเดือนแล้ว
เชื่อป่ะว่านั่งเก้าอี้นายกจริงไม่ถึงสิบวิ
ไม่ถึงสิบวิ เนี่ยนั่งสิบวิแค่นั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้นั่งอีกเลย
เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าพอเข้าทำงานในธรรมเนียบแล้วเนี่ยนะ
นั่งสิบวิตามที่สินแสบอกหลังจากนั้นไม่ได้ใช้ห้องทำงานเลย
เดินไงเดินไปตามโต๊ะไปคุยงาน แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับข้าราชการมากกว่า
ได้รู้ถึงปัญหามากกว่าลองดูค่ะที่เมื่อวานนี้นายกเศรษฐา
ให้สัมภาษณ์กับคุณหนุ่มเมืองจันทร์ค่ะ
ตั้งแต่ผมเข้าทำเนียบไปเนี่ย ผมนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยประมาณ
เข้าใจว่าสิบวินาทีเพราะว่าสินแสบอกให้นั่งเวลาไหนเท่านั้นเอง
แล้วผมก็ลุกออกมาเลย แล้วผมก็ไม่เคยนั่งอีกเลย ครับ
ใช้เป็นห้องทางผ่านเวลาไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ไม่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่งที่ทำเนียบเลยผมก็เดินไปตามโต๊ะต่างๆนะครับก็
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบโต๊ะที่ตั้งไว้เป็นโต๊ะๆอย่างเงี้ย
กับการที่จะ รับฟังปัญหาจากจากทุกๆภาคส่วน

ถ้าเกิดเป็นโต๊ะเป็นห้องเป็นกระจกเป็นประตูกั้นเนี่ย
ทาง กายภาพแล้วมันมันไม่ให้ความ เป็นมิตรภาพเท่าไหร่
เรื่องแรกที่อยากจะพูดตรงนี้ ครับ แม่มาไทยรัฐเน็กไทก็สีเขียวนะ ใช่

ถุงเท้าม่วงอะสีมงคลเมื่อวานไง
เก้าอี้นายกยังต้องตรงเวลา

เออนอนนะเพราะว่าบอกว่าอะไรบอกว่า
คือตั้งใจไว้แล้วไงจากข่าวที่ออกมาแรกไงพี่เบิร์ต
เขาปรับปรุงห้องบนตึกไทยคู่ฟ้าใช่ป่ะเป็นห้องพัก
แล้วเดี๋ยวกะจะไปนอนธรรมเนียบอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน
จะได้ลดภาระหน่วยรักษาความปลอดภัย
แล้วตอนที่ไปหาพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ทำเนียบ

เขาจะหาว่าสร้างภาพห้องประชุมคณะที่ปรึกษาก็
ก็จะใช้ที่บ้านพิศนุโลกเป็นหลักค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องมีห้องทำงานส่วนตัว
นี่แหละอันนี้คือเมื่อวานที่นายกก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
แล้วเรื่องการไหว้สวยอันนี้คนชมเยอะมากจริง
ทุกครั้งเวลาที่นายกเศรษฐาปรากฏตัว

ขนาดเมื่อวานก่อนจะขึ้นเวทีงานไทยรัฐฟอรัม

ใช่คือท่านเดินไปข้างหน้าก่อนจะขึ้นเวทีนะ

แล้วท่านหันมาท่านก็หยุดแล้วหันมาไหว้
นี่แหละค่ะบอกว่าคุณแม่สอนไว้

เวลาเนี่ยเวลาไหว้เนี่ยเดินมาไหว้สวย
แล้วตอนก่อนจบก็ไหว้ลากันอีก

แม่เมื่อกี้ใจคอไม่ดีเลยบอกว่านั่งเก้าอี้นายก

จะอยู่ในตำแหน่งนานหน่อยใช่ไหม เออ ค่ะ